นี้ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมจำได้ไหมที่เราเคยเล่าไปว่า
มีคนนึงเขาโพสต์ภาพพระสงฆ์สามรูป

แล้วพอเวลาเดินถึงหน้าบ้านก็จะมีเสียง
หรือว่าทำเสียงดังให้คนรู้ว่ามีคนมาหน้าบ้าน
แล้วก็ยืนรอแต่เวลาที่มาบินทบาทเนี่ยเก้าโมงสิบโมง

และสองไม่รับปัจจัยเอ่อไม่รับบินทบาทข้าวสารอาหารแห้ง

ล่าสุดรู้แล้วนะคะว่าเป็นพระจากประเทศเพื่อนบ้านค่ะ

ผู้กำกับการสพกันธรารมจังหวัดศรีสะเกด
รับแจ้งจากประชาชนเรื่องเหตุการณ์นี้แหละ
ว่ามีพระสงฆ์สามรูปเนี่ยบินทบาทตามตลาดสดเทศบาลกันทรารม

ก็สั่งการให้ตำรวจชุดสายตรวจและตำรวจจราจร

ซึ่งทั้งสามรูปมีเอกสารแสดงเฉพาะ

และไม่มีเอกสารการเข้ามาในประเทศไทยด้วย

แล้วก็ประสานไปยังตำรวจตรวจคนเข้าเมืองศรีสะเกดนะคะ
ให้รับตัวไปดำเนินการแล้วก็ผลักดันออกนอกประเทศ
เลยและสองไม่รับอาหารเลยนอกจากปัจจัยก็คือไม่เอาแต่เงินนะคะ
ซึ่งเขาก็บอกว่ามันแปลกแล้วเขาก็รู้สึกถูกคุกคามไม่ปลอดภัยเลย
เลยตัดสินใจถ่ายภาพแล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊ก
ให้สังคมช่วยกันสอดส่องดูแลและตรวจสอบหน่อย
ล่าสุดก็อย่างที่บอกนะคะว่าควบคุมตัวไว้แล้ว
แล้วก็เตรียมที่จะผลักดันออกนอกประเทศแล้วค่ะ